ตัวเท่าบ้านอะไรตัวใหญ่

โรตีโรตีใหญ่เท่านี่เท่ามือ

ร้านนี้แม่วิเชียนโรตีเวียงโกสัยจังหวัดพยาว

เพราะว่าโรตีของที่นี่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
เป็นโรตีขมแฝกครับ

เดี๋ยวจะได้เห็นความใหญ่ไซสยักษ์อันเท่าไม้ขมแฝกนี่
ไม่เคยเห็นขนาดนี้เลยค่ะ

เล็กหน่อยพอดีพอดีคำ
แต่ของพี่เขาพับมายังกับไม้ขมแฝก

แต่ว่ารสชาตินี่โอ้โหเป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณลูกค้านะครับ
ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณลุงสุวิทย์ดีจันนาน
เจ้าของร้านเล่าว่าเปิดขายโรตีมานานกว่าสิบปีแล้ว
สูตรที่ใช้ก็เป็นแป้งโรตีที่จะส่งกลิ่นหอมหวนชวนกิน
กรอบนอกนุ่มในทีเด็ดไม่เหมือนใครก็คือลักษณะความใหญ่ของมัน
ยาวเท่าแขนเท่าเกือบเท่ากระทะค่ะ
ใช่คุณเคยเห็นไหมเราโรตีอันใหญ่ขนาดนี้
ดูสิยาวเท่าอุ้ยเกินศอกหนึ่งอะ
อย่างกับไม้คมแฝกแต่ว่าตีหัวคนไม่แตก
แต่อร่อยแต่โรตีแตก
เพราะมันกรอบคือความใหญ่ของมันมีความกว้างประมาณสักสี่นิ้ว

ศอกศอกหนึ่งอะดิฉันว่านะใหญ่มากจริง
เนี่ยไม่เชื่อลองฟังเสียงของเจ้าของร้านดูครับ
ที่กรอบผมแฝกครับ
เป็นยังไงพวกแฝง ลักษณะจะออกเป็นแท่งๆ
เป็นนมเป็นเนยทั้งแผ่นแต่ตัวนี้สามารถจะเก็บไว้ในตู้
สามวัน ถือว่ามีเจ้าเดียวไหมครับในพยาว

บอกเลยราคาไม่แพงครับปกติอยู่ที่สามสิบบาทเท่านั้นครับ
แต่ถ้าจะเพิ่มความพิเศษเข้าไปก็คือใส่ไส้เข้าไปนะครับ
เขามีหลากหลายไส้ให้ได้เลือกกัน

ก็เพิ่มมาตั้งแต่สิบบาทขึ้นไปจนถึงห้าสิบบาท

ใครอยากจะไปลิ้มลองโรตีคมแฝกสูตรเด็ดสิบปีแบบนี้
ไปหาซื้อทานกันได้นะครับที่ร้านโรตีแม่วิเชียนโรตีเวียงโกสัยจังหวัดพยาว
ก็โทรไปสอบถามคุณลุงได้นะครับว่าขายที่ไหน

ก็จะไปขายตามตลาดนัดทั่วไปในจังหวัดพยาว
แต่วันนี้จะไปขายที่ไหนอะไรยังไง
ผมว่าโทรไปสอบถามดีกว่าจะดีที่สุดนะครับ
น่าทานมากคุณ
คือมันเก็บไว้ทานสมมุติว่าคุณซื้อว่าแบบมันใหญ่มาก

มันก็น่าทานด้วยนะเพราะว่าเขาทำเป็นแบบทานเนยอย่างเดียว
ใช่ไหมแล้วคุณอยากจะลาดนมทีหลังอะไร

แล้วอยู่มาตั้งสิบปีอันนี้ต้องยอมรับนะ
คือน้ำลายเลยเนี่ยอยากกินคมแฝก

กัดเข้าไปฟันล่วงหมดเป็นปลวกเหรอ?